มันก็ส่งผลจริงนะความเครียดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาไปที่ร้านอาหารตามสั่ง
คือร้านนี้เขาเปิดดึกเขาก็สั่งอาหารตามสั่ง
นั่งกินไปสักพักหนึ่งจู่เนี่ย
หยิบมีดมามีดหั่นหมูแล้วมาจี้คอตัวเอง
แล้วก็บอกว่าแบบอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาจะทำร้ายตัวเอง
คอมีเลือดออกด้วยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์จังหวะที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
โอ้โหเขาจี้คอตัวเองอยู่นะคุณ
และมีดนะคมกริบปลายแหลมเลย
มีดหั่นหมูคุณมันต้องคมมาก

แล้วอยู่ผู้ชายคนนี้ก็คว้ามีดคุณป้าไป

คุณป้าบอกว่าเห็นแต่ในข่าวเห็นแต่ในหนัง
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งของตัวเอง
แล้วผู้ชายคนนี้เขาพูดตลอดเวลาเลยนะ

แล้วบอกด้วยบอกว่ายอมตายดีกว่าจะให้คนอื่นมาทำร้าย
คือทุกคนก็งงว่าเอ๊ะใครจะมาทำร้าย
เพราะว่าตอนที่เขามาสั่งอาหารเขาก็มาคนเดียว
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในอำเภอวิเชียนบุรีที่เพชรบูรณ์นะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับหวาดระแวง
แล้วก็ถือมีดจี้คอตัวเองอยู่อย่างนี้เป็นชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูภูเตยก็พยายามเกลี้ยกล่อม
แล้วก็บอกให้วางอาวุธมีดลง
แต่ตัวผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับเขายังไม่ไว้ใจ
แล้วก็บอกว่าให้ไปติดต่อญาติ
อยู่ที่บ้านวังใหญ่อำเภอวิเชียนบุรีให้มารับตัวกลับบ้าน
แล้วดูสิเจ้าหน้าที่พยายามพูด
พยายามปอบประโลมอยู่ประมาณชั่วโมงนึง
เขาถึงเริ่มมีท่าทีผ่อนคลายลงนี่
แล้วในที่สุดยอมวางมีดลง
ทีนี้ค่ะพออารมณ์เริ่มสงบลงแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ถามก็คุยให้เขาใจเย็น

เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตัวเขากับภรรยาเนี่ยนะ

แต่พอหลังทะเลาะกันกับภรรยา
มีปัญหาครอบครัวกันก็เลยน้อยใจภรรยา
แล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทางกลับบ้าน

คือเขาเปิดดึกแล้วด้วยความเครียดด้วย
น้อยใจในชีวิตน้อยใจในโชคชะตาด้วย

ที่วางอยู่มาจี้คอแบบนี้
แล้วทีมข่าวของเราลงไปที่จุดที่เกิดเหตุ

ไปเจอเจ้าของร้านค่ะคือคุณนงนุษย์แซ่ลิ้ม
เล่าให้ฟังบอกว่าพี่เปิดร้านขายอาหารตามสั่งตอนกลางคืน

เขาก็มาสั่งข้าวผัดไข่หนึ่งจาน

แล้วเขาก็ถามว่าเนี่ยฉันจะปิดร้านหรือยัง
ก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวฉันจะปิดแล้ว
จังหวะนั้นเองลูกค้าคนนี้เดินไปหยิบมีดหั่นหมู
ที่วางอยู่บนรถเข็นทำอาหารมาจี้คอตัวเอง

เดี๋ยวฟังความรู้สึกของเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งหน่อย

เมื่อคืนนี้ใจเต้นเลยนะเต้นไม่หยุดเลยอะ
นอนไม่หลับเลยตีหนึ่งตีสองก็นอนไม่หลับ

โอ้นี่ขนาดตอนที่นักข่าวไปเนี่ยนะ
คือผ่านคืนนั้นมาแล้วนะตัวพี่เขายังเล่าให้ฟัง
โอ้โหเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยมันตกใจมาก
แล้วตอนเกิดเหตุนะทำอะไรไม่ถูก
วิ่งไปตั้งหลักที่บ้านน้องสาวที่อยู่ห้องติดกันนี่แหละ

ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูภูเตยค่ะ

คนที่เข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้
เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการวิตกกังวล

เขาพยายามมองซ้ายมองขวามองไปรอบตัวตลอดเวลาเลย
แล้วอย่างหนึ่งนะผู้ชายคนนี้เขารู้จักกับผม
เขาจำผมได้อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี
ก็เลยทำให้การพูดคุยครั้งนี้คือคลี่คลายไปในทางที่ดี
ผมก็พยายามพูดคุยแหละว่ารู้จักใครบ้าง
ต่อสายโทรศัพท์ให้พูดคุยจนมันกลายเป็นความเชื่อใจกัน
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เลยยอมวางมีดลง
ทุกคนนี่โล่งอกเลยนะแล้วก็ประสานไปยังญาติให้ส่งตัว
ผู้ชายคนนี้เดินทางกลับไปหาญาติที่ตำบลวังใหญ่ได้อย่างปลอดภัย
พอกลับไปถึงแล้วเนี่ยอาจจะต้องไปพบแพทย์เนาะ
ตรวจเช็คอาการถ้าเกิดว่าแบบมีอาการความเครียด

เพราะว่าช่วงนี้นี่อาจจะมีหลายปัญหามารุมเรานะคะ